ว่าไปมองดูในเรื่องของความพร้อมจังหวัดอุดรธานีเพิ่มเติม
อุดรธานีถือว่าเป็นหนึ่งจังหวัดในภาคอีสานตอนบนได้เปรียบนะครับ
เพราะว่ามีความพร้อมเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานอย่างครบครันครับ
แต่ว่าจังหวัดอุดรธานีนั้นไม่หยุดยั้งการพัฒนาเพียงเท่านี้
เพราะว่าได้มีการเตรียมความพร้อมและมองไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้อุดรธานีก็เร่งยกระดับพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องนะครับ

การจราจรทางอากาศที่คึกคักในท่ากาศยานอุดรธานี
พร้อมเตรียมของงบประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาท

ให้รองรับเครื่องบินลงจอดพร้อมกันได้ สิบเอ็ด ลำ
จากปัจจุบันรองรับได้เจ็ดลำ
เป็นการเตรียมพร้อมเปิดเส้นทางการบินเพิ่มขึ้นในปีหน้า
รวมถึงเที่ยวบินตรงไปยังต่างประเทศ

อาคารใหม่เราเป็นอาคารระหว่างประเทศ
ก็จะทำให้รองรับผู้โดยสารได้ถึงปีละสามล้านคน
ครับตอนนี้เรามีเที่ยวบินประจำ
ที่บินระหว่าง กรุงเทพ มาที่จังหวัดอุดรนะครับ

และนอกจากนั้นเรายังมีเที่ยวบินที่บินระหว่างภาค
เรามีบินไปหาดใหญ่ บินไปภูเก็ตนะครับ

แล้วอีกไม่กี่วันนี้เราจะเปิดบินอุตภเปาด้วยนะครับ
แล้วก็ในอนาคตอันใกล้นี้ก็อาจจะมีบางเที่ยวบิน
ของสายการบินที่เขาเตรียมที่จะบินตรงออกออกต่างประเทศนะครับ
ด้านการคมนาคมทางถนน
อุดรธานีเตรียมของงบประมาณปี สองพัน
ขยายทางหลวงแผ่นดินช่วงทางแยกจากอุดรธานีถึงสกลนคร
จากสองช่องจราจรเป็นสี่ช่องจราจรวิ่งตรงถึงมุกดาหาร
เชื่อมโยงการขนส่งสินค้าจากสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ หนึ่ง ไปยังแห่งที่ สอง
เชื่อมฝั่งสวรรณเขตของลาว
และขยายถนนจากอุดรธานีไปยังจังหวัดเลยให้เป็นสี่ช่องจราจร
พร้อมขยายเส้นทางวงแหวนรอบเมืองเพิ่มเป็น สาม เส้นทางจาก หนึ่ง เส้นทาง
เพื่อระบายการจราจรที่หนาแน่นอำนวยความสะดวกขนส่งสินค้าทางถนน
ที่มีความสำคัญกว่าร้อยละเก้าสิบและอนาคตจะมีความสำคัญมากขึ้น
แม้ว่าการวางผังเมืองของอุดรธานีจะถูกออกแบบมาอย่างดี
แต่การเติบโตอย่างรวดเร็วทางเศรษฐกิจ ก็ทำให้อุดรธานีต้องเผชิญกับปัญหาการจราจรติดขัด
ในอนาคตหากจะพัฒนาให้เป็นศูนย์กลางการค้าของภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
อุดรธานีจำเป็นต้องแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วน
ต้นปีหน้าจังหวัดอุดรธานีจะเริ่มทดลองจัดระเบียบการจราจรในเขตเมือง
เช่นทำเส้นทางวันเวย์และสลับช่องจราจรจอดรถ วันคู่วันคี่เพื่อระบายความหนาแน่นและลดอุบัติเหตุในเขตเมือง
เราเชื่อมั่นเลยว่า ในอันใกล้เนี่ยเมืองนี้จะจะเติบโตมากนะครับ
ถ้ามีการปรับโครงสร้างระบบสาธารณูปโภคสาธารณูปการเนี่ยรองรับอย่างเพียงพอไม่ว่าจะเป็นเรื่องถนน
ระบบน้ำประปา ไฟฟ้านะฮะต้องเพียงพอนะฮะยิ่งในอนาคตจะมีนิคมอุตสาหกรรมเกิดขึ้นการขยายตัวของภาคอสังหาริมทรัพย์เนี่ย
น้ำเนี่ยจำเป็นที่จะต้อง จัดระบบประปานี้ให้อย่างเพียงพอ vision หรือวิสัยทัศน์ของจังหวัดเนี่ยเราถือว่าเป็น เมืองหลวงของอนุภูมิภาคนี้เป็นศูนย์กลางของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง
นอกจากนี้เส้นทางรถไฟยังเป็นอีกเส้นทางคมนาคมที่เอื้อต่อการขนส่งสินค้าและการเดินทาง ในอนาคตภาครัฐมีแผนจะพัฒนาเป็นรถไฟทางคู่ สามารถเชื่อมโยงการขนส่งสินค้าไปยังเพื่อนบ้าน ทั้งลาว จีน และเวียดนาม และขนส่งสินค้าไปเชื่อมกับท่าเรือน้ำลึกแหลมฉบังได้
ดอนสุวรรณ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน